ปัจจุบันคนส่วนใหญ่เป็นการยากที่จะทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่
ส่วนใหญ่มักทานอาหารสำเร็จรูปซึ่งเต็มไปด้วยน้ำตาล
อาจเป็นสาเหตุในเรื่องน้ำหนักตัวเกินและขาดสารอาหารได้
เครื่องปั่นพลังสูงที่ไม่ใช่แค่เครื่องปั่น
หรือเป็นเพียงแค่เครื่องสกัดน้ำแยกกากเท่านั้น
แต่เป็นการรวมทั้งสองอย่างไว้ในหนึ่งเดียว
เครื่องปั่นพลังสูง สามารถปั่นน้ำผักผลไม้สดทุกชนิดให้ละเอียด
โดยไม่คงเหลือกากเอาไว้ ให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ง่ายยิ่งขึ้น
ทำงานด้วยใบมีดและมอเตอร์ทรงพลัง สองร้อยยี่สิบ วัตต์
ที่มีรอบปั่นสูงถึง สองพัน รอบต่อนาที
สามารถปั่นและบดอาหารได้อย่างละเอียด ใช้งานง่ายดาย
เพียงใส่ผักผลไม้ที่คุณต้องการ แล้วเติมน้ำเล็กน้อย

เครื่องปั่นพลังสูงจะปั่นน้ำผักและผลไม้ที่สดใหม่

ให้คุณมีร่างกายที่แข็งแรงสดชื่น
ด้วยเครื่องดื่มที่อุดมไปด้วยสารอาหาร

ช่วยทำให้มีประสิทธิภาพในการทำกิจกรรมต่างๆ

จะให้คุณสร้างสรรค์เมนูน้ำผักผลไม้ที่คุณชอบได้
สะดวกรวดเร็วและง่ายดาย

ถอดล้างทำความสะอาดง่าย จัดเก็บสะดวก
ดื่มน้ำผักผลไม้รสชาติเข้มข้นที่มาพร้อมคุณประโยชน์ครบถ้วน